คุณผู้ชมไปประนมมืออนุโมทนาบุญในงานอุปสมบท
กับพระบิ๊กโจ๊กต้องใช้คำว่าพระนำหน้าแล้วนะคะ
เพราะท่านผ่านการอุปสมบทเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานไปบวชที่วัดในอินเดียค่ะ

ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวมถึงครอบครัว
เดินทางไปที่วัดไทยในพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ
ประกอบศาสนกิจก่อนนะช่วงเช้า
ทำวัดเช้าทำวิปัสนาห่มผ้าองค์พระพุทธเมตตาต้นศรีมหาโพ
เดินทางมาที่ลานโพประกอบพิธีปลงผมนาค
จากนั้นเดินทางไปที่หอสวดมนต์เตรียมความพร้อม
เพื่อประกอบพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่าย
ฉายาของพระบิ๊กโจ๊กนะคะอาฉายาอย่างเป็นทางการคือ
สุรเชษฐโพธิแปลว่าผู้มีปัญญาเรื่องตรัสรู้
ซึ่งเจริญที่สุดด้วยความกล้าหาร
กำหนดบวชเก้าวันค่ะทดแทนคุณบิดามารดา
เนื่องจากยังไม่ได้บวชเลยตั้งแต่เด็ก

และจะมีการลาศิกขาวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ค่ะ